วันนี้เป็นนักร้องสาวเสียงใสค่ะ หน้าก็ใสมากด้วย
ที่สำคัญมาพร้อมกับผมม้าแล้วก็รอยยิ้มสุดน่ารัก

ถ้านึกไม่ออกไม่เป็นไรนี่เดียบุกมาถึงหน้าบ้านเขาแล้ว
เข้าไปหาเลยดีกว่าค่ะ กอดตัวเองเอาไว้
แบบที่เธอเคยกอดฉัน เก็บคืนว่าเหล่านั้นที่ไม่มีทางหวนคืน อยากกอดเธอเอาไว้
แบบที่เคยแม้นานนาน ยังอีกยังไม่หยุดอีก

หนูก็จะหลุดขำเหมือนกัน มา

มา คุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ

เอางี้ดีกว่าเห็นบอกว่าทำเนี่ยเอ่อร้องพงร้องเพลงอะไรแบบนี้
แต่จริงน้องเอิร์ทเนี่ยมีมีส่วนร่วมในพวกเบื้องหลังอะไรอย่างนี้
เยอะมากด้วยทุกเพลงเลยป่ะคะ ก็จะได้ทำทำนองเองค่ะ
เป็นส่วนของเพลงที่เอิร์ธรู้สึกว่า เอิร์ธผูกพันกับมันที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นไหมคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้เขาทำได้หลายอย่างแต่ว่ามาดูซิว่าวันนี้เนี่ย
กับภารกิจที่จะต้องทำอาหารเนี่ยนักดนตรีเนี่ยเขาจะถนัดหรือเปล่า
วันนี้ก่อนที่จะไปทำอะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ยพี่มีตัวช่วย
มาให้ถอดรหัสกันก่อนเดี๋ยวมาดูตัวช่วยกันค่ะ
มาแล้วตัวช่วยของเรา น้องเอิร์ธค่ะ นี่ตัวช่วยอยู่ในนี้
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยที่จะเปิดกระเป๋าตัวช่วย จะต้องไปถอดรหัสเหล่านี้ที่จะเปิดกระเป๋าให้ได้ก่อน
จากในตัวหนังสือเหล่านั้น แล้วก็หาตัวเลขที่ซ่อนอยู่ในนั้น สาม ตัวด้วยกัน ลองดูค่ะ
เตรียมพบกับคอนเสิร์ตสุดชิค จากเอิร์ธพัทวีสาวสวยมากความสามารถเราเอง อืมอืม
เตรียมโชว์พิเศษมาเซอร์ไพรส์แฟนๆ กับการบรรเลงบทเพลงผ่านกีตาร์อูคู เลเล่และไวโอลิน พร้อมกันในเวลาเดียว ตีเป็น อ่า

ตัว Chick แปลว่าไก่
ไก่มีสองขา ตีไป
สาม หนึ่ง อะ เลื่อนมาเลยค่ะ

มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบใกล้ตัวเรามาก

สี่วันเออสี่หกสี่สี่

หนึ่งสองสามสามโอ้โห

ว้ามาดูตัวช่วยกันนะคะ

อันนี้ให้มีดเหรอ?

มาแต่มาดูก่อนน้องเอิร์ธว่าวันนี้เราจะต้องเดินทางไปกันที่ไหน
ชุมชนบ้านบางเพรียง สมุทรปราการ เย้ นี่คือที่ที่เราจะเดินทางไป พร้อมไหมคะ?
โอเค ไปค่ะ ไป ค่ะ ไปค่ะ น้องเอิร์ธพร้อมพี่ก็พร้อม ไปค่ะ โอเค
น้องเอิร์ธค่ะถามเลยดีกว่า ตอนแรกเนี่ยน้องเอิร์ธเนี่ยจะโด่งดังจากในคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการ cover
ใช่ไหมจุดเริ่มต้นทำไมเราถึงแบบว่าอยากจะ cover เพลง ตอนนั้นน่ะเหมือน YouTube มันเพิ่งเข้ามา
แต่ว่าพอเราเริ่มทำเฮ้ยเราสนุกกับการดูตัวเอง

ความเก่งของเธอยังไม่หยุดแค่นี้นะคุณผู้ชม
ใช่ไหมคะ ไปสอนได้ยังไงสอนวิชาอะไรเอ่ย?
แล้วทางอาจารย์เขาก็รู้สึกว่า
เฮ้ยน่าจะมาสอนได้อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆทำมาปีกว่าแล้ว enjoy กับตรงนี้

นั่นก็คือการทำเพจแล้วด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการกิน
เหมือนแบบอาทิตย์ที่แล้วเลยเพิ่งแบบเปิดเพจเกี่ยวกับการกินชื่อว่า
ก็จะแบบว่าคิดว่าจะทำไปเรื่อยจนมีสปอนเซอร์กับการกินเข้ามา
เราก็จะได้กินฟรีถูกไหม

นี่แหละนี่แหละคือคือเป้าหมายของเอิร์ธ
อย่างนี้วันนี้ถ้าเกิดว่าให้ทำอาหาร skill ก็สบายเลยดิ

แต่น้องเอิร์ธรู้ไหมว่าถ้าแพ้มันก็มีบทลงโทษเช่นเดียวกัน

แค่ไม่ว่าเราจะไปกันไกลขนาดไหนกันดาลขนาดไหน

แล้วทำไงเนี่ยเดินกลับแล้วเนี่ย

โอเคหนูมีความมีความมั่นใจอยู่นิดนึง

งานนี้ก็ถือว่าได้ลุ้นกันยาวๆเลยล่ะครับ
แต่ภารกิจที่กำลังรอเธออยู่ในช่วงหน้า

มาลุ้นกันต่อช่วงหน้าครับ